คุณผู้ชมมีพระรูปหนึ่งท่านก็เดินบิณฑบาต ริมถนนผ่านร้านไก่หมุน ค่ะ
ไฟมันไหม้อยู่หน้าร้านไก่หมุน เออเรียกโยมโยมขายไก่ไฟไหม้อยู่หน้าร้าน
แต่ในร้านไม่มีคนสิ่งที่พระทำคือต้องดับไฟครับ

คุณพระช่วยดับไฟ เรียกโยมอยู่นานสองนานแต่โยมไม่อยู่
บอกแบบนี้คือเจ้าของร้านไก่หมุนอตังไก่หมุนเนี่ยเขาติด
ไฟที่ถ่านเอาไว้ใช่ไหมเดี๋ยวกะว่าเดี๋ยวจะขายของก็
จุดไฟให้มันแบบถ่านมันพอดีอะเนอะแล้วก็เอาพัดลมเปิดไว้
เพื่อเป่าให้มันติดนะแล้วตัวเองขี่รถไปส่งแฟน
มันกำลังติดป้ายที่เป็นป้ายร้านขายไก่อยู่แล้วพระท่านเดินผ่านมาเห็นว่า
โยมโยมไฟไหม้แล้วแต่เรียกแล้วคนไม่ออกมา พระท่านก็เลยเอ้าอืม
เดี๋ยวไฟมันจะไหม้ร้านของโยมไปซะหมดท่านก็เลยถือวิสาสะไปเอาเนี่ย
จอบพั่วอะไรเนี่ยนะฮะแล้วก็เอาขี้เท่าเนี่ยโปะ
กันดับไฟไว้ก่อนสักพักหนึ่งเจ้าของร้านขายไก่
ขี่รถจักรยานยนต์กลับมาเห็นพระกำลังช่วยดับยกมือไหว้เลยขอบคุณเลย
สาธุขอบคุณที่ดับไฟให้ผมนะฮะเออ
ไฟก่อนที่จะไหม้ร้านทั้งร้านนะฮะสุดท้ายเนี่ยนักข่าวเราตามไปหาเจ้าของร้านบอกว่า
ตอนนั้นนะผมอะติดฐานไว้แล้วผมก็ขี่รถไปส่งแฟนไปขายของนะ
มันคงลุกขึ้นมาพอดิบพอดีแหละต้องขอบคุณพระท่านเลยที่ท่านมาช่วยดับไฟให้
คุณพระช่วยจริงไม่งั้นร้านไก่ผมคงจะวอดไปทั้งร้านแล้วนะครับ
สุดท้ายเอาขายไก่หมุนกันต่อไปได้นะฮะเอาจุดไฟก็ต้องดูด้วยเนอะ อืม อันตรายนะ